จากปัญหาเรื่องของขวดพลาสติกสีซึ่งไม่มีหน่วยงานไหนค่อนข้างจะอยากรับซื้อเพราะว่าราคาไม่ค่อยสูงทำให้ขยะล้นนะครับ
ล่าสุดหลายหน่วยงานเริ่มมีการร่วมกันแสดงเจตนารมณ์ในการที่จะสร้างแรงจูงใจในการรับซื้อขยะเหล่านี้เพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนด้วยนะครับ
โดยมีสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องดื่มไทย สมาคมซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่า กลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติก สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ร่วมแสดงเจตนารมณ์กันนะครับ
ข้อตกลงดังกล่าวเป็นรูปแบบหนึ่งของการจัดทำมาตรฐานสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมครับ
ร่วมกันกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
เอาแนวทางนี้ไปจัดประชุมทำข้อตกลงร่วมกัน
ในห่วงโซ่ของการผลิตขวดพลาสติกต่าง
ผู้ผลิตเม็ดพลาสติกผู้แปรรูปเจ้าของสินค้า
รวมทั้งหน่วยงานราชการองค์กรวิชาการและก็สมาคมต่าง
ก็ต้องการจะแก้ปัญหาเรื่องของขวดพลาสติกสี

โดยขวดพลาสติกที่เป็นสีเนี่ยราคาหนึ่งบาท
ถ้าเกิดเป็นใสเนี่ยประมาณสักหกถึงเจ็ดบาทห้าสิบนะฮะต่อกิโลกรัมนะครับ
ก็จะมีการเดินหน้าในการสร้างแรงจูงใจในการรับซื้อขวดพลาสติกสีต่าง